การสูญเสียอีกครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงวงการหนังไทยครับ
นะฮะคุณสมบัติเมธานีเมื่อเช้านี้
ท่านไม่ได้ตื่นนอนมาตามปกตินะครับ ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ
ด้วยโรคชราอายุรวม แปดสิบห้า ปีครับ
อย่างที่ผมนำเรียนครับภรรยาคู่ชีวิตของท่านก็ไปเรียกไปปลุกนะครับ
แต่ว่าไปพบว่า นะฮะคุณอาสมบัติไม่ไม่หายใจแล้วนะครับ
ครอบครัวพยายามปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสามสิบนาทีก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง
ก็เลยแจ้งตำรวจนะครับสนโชคชัยครับให้มาลงบันทึกประจำวัน

จากนั้นครอบครัวรวมถึงคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูได้เคลื่อนร่างของคุณอาสมบัตินะครับ
หลังจากนั้นครอบครัวเมธานีนะครับได้เคลื่อนร่างของอาสมบัตินะครับ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาลาพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ญาติสนิทคนบันเทิงอาวุโสนะครับไปร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นพ่อรองเขามูลคดีคุณกรุงศรีวิไลคุณฤทธิ์รือชา
คุณจิ๊กนวรัตน์นะครับหม่อมอูมวิยดา ซึ่งพิธีรดน้ำศพนะครับ
เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาครับโดยมีพ่อรองเขามูลคดีครับเป็นประธานในพิธี
และในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ด้านคุณอั๋นศิรคุปเมธานีลูกชายคนโตของคุณอาสมบัตินะครับ
ยอมรับว่า ครอบครัวใจหายกับการจากไปของคุณพ่อครับ
แต่รับรู้ได้ถึงกำลังใจที่แฟนละครแฟนภาพยนตร์ทั่วประเทศส่งมาให้
ขอเป็นตัวแทนของครอบครัวขอบคุณคนทั้งประเทศที่รักและชื่นชมในตัวคุณพ่อมาตลอดทั้งชีวิตครับ
ถ้าผมอยู่บ้านก็จะก็จะเป็นรูทีนอยู่แล้วเพราะผมจะเป็นคนคนส่งขึ้นไปนอนแล้วเขาก็อาบน้ำนอนก็อยู่กับแม่ไปแล้วก็ตอนเช้าสายๆก็ลงมาเจอกันแล้วแต่ ตลอดเวลาในการทำหน้าที่ลูกชายแล้วก็คุณพ่อเป็นลูกของคุณพ่อสมบัติเมธานี
เราภาคภูมิใจยังไงบ้างครับพี่ โอ้โหผมว่

พูดทั้งวันก็ไม่หมดเนาะในเรื่องความภูมิใจนะนะครับก็เอา

จะกี่ชาติก็ขอเป็นแบบนี้

บอกว่าประทับใจพระเอกรุ่นพี่คนนี้มาก
คุณอาสมบัติหรืออาแอดเนี่ยเป็นคนที่ช่วยสอนวิชาความรู้ในด้านการแสดง
อยู่วงการจนทุกวันนี้อาแอดคือพระเอกอารมณ์ดีตลอดเวลา
ปลื้มใจทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับท่าน
เชื่อว่าชื่อของ สมบัติเมธานี จะอยู่ ในใจของแฟนละครและ แฟน ภาพยนตร์ ไทยตลอดไป ความ ดันเลยซึ่งตรงนั้นแหละแอดจะโด่งดังทั่วประเทศไทยเลยแล้วเรา ก็จะเป็นเด็กที่เข้า เข้าไป
คุณผู้ชมครับ คุณสมบัติเมธานีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพัน
ถือเป็นนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง
และอีกที่หนึ่งนะคะที่จะเป็นสถานที่ที่เราจะได้ไปรำลึกถึงนะคะ ฮะ
คุณอาแอดสมบัติเมธานีก็คือที่พิพิธภัณฑ์บัญชาที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
และก็ได้ไปเซ็นลายเซ็นไว้บนโปสเตอร์หนังของท่านกว่าร้อยแผ่นด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์บัญชาอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกที่หมู่สี่ตำบลอรัญยิกค่ะ
นายบัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์
วันนี้ได้แสดงความอาลัยกับการจากไปของคุณสมบัติเมธานี
ที่เป็นปูชนียบุคคลของวงการภาพยนตร์เมืองไทยนะคะ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าคุณสมบัติเมธานีเคยมาเยือนพิพิธภัณฑ์บัญชาเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็มาชื่นชมโปสเตอร์หนังเก่าหลายร้อยเรื่องค่ะ
โดยเฉพาะ เรื่องที่ คุณอาได้แสดงร่วมกับพระเอกนางเอกท่านอื่น
และทางพิพิธภัณฑ์บัญชาสะสมเอาไว้นะคะ
โปสเตอร์หนังของคุณสมบัติเมธานีนั้นมีกว่า สองร้อย เรื่อง
ตอนนั้นคุณสมบัติเมธานีได้เซ็นชื่อไว้บนโปสเตอร์หนังร่วม หนึ่งร้อย แผ่น
ให้เป็นที่ระลึกกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
เจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าคุณสมบัติจะจากไปเร็วขนาดนี้
เพราะว่าเห็นท่านยังสุขภาพแข็งแรงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ก็ต้องเป็นอีกที่หนึ่งล่ะค่ะที่ เราก็จะไปร่วมรำลึกถึงผลงานของคุณอาสมบัติเมธานีกันนะคะ